ในวันนี้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ก็ได้นำคลิปวีดีโอมาเปิดนะครับ
เพื่อยืนยันว่าไม่ได้มีการจัดฉาก
ในการตรวจค้นยึดอาวุธจากเครือข่ายของนายวุฒิพงศ์

ขณะที่แนวร่วมเครือข่ายแก่นำนปชจังหวัดปฐุมธานี
ก็ได้ให้การซัดทอดอาวุธสงครามที่ถูกตรวจยึด
โกตินำไปฝากไว้ สาม ปีนะครับ
ส่วนตำรวจก็ได้เตรียมขอออกหมายจับโกติกับพวก
รวม หก คนในหลายข้อหา
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ
เข้าสู่วันที่สี่กับปฏิบัติการตรวจค้นตู้คอนเทนเนอร์
ในบริษัทเกรตติ้งฟอร์จูนคอนเทนเนอร์เซอร์วิสประเทศไทยจำกัด
ในอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
เพื่อค้นหาอาวุธสงครามและวัตถุระเบิด
รวมไปถึงสิ่งของผิดกฎหมาย
หลังขยายผลจากการตรวจค้นอาวุธปืนและอื่นๆอีกหลายรายการ
ที่บ้านของนายวุฒิพงศ์กฎธรรมคุณหรือโกติ
แก่นำเสื้อแดงจังหวัดปฐุมธานี
ซึ่งยังเหลือการตรวจตู้อีกกว่า หนึ่งพัน ตู้ใน สอง จุด

ปฏิบัติการในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือ
จากผู้ประกอบการขนส่งหลายราย
เพื่อหยุดการเดินรถและการจราจร

ทำให้สามารถตรวจค้นได้อย่างคล่องตัว
และทั้งหมดนั้นคาดว่าจะแล้วเสร็จในวันพรุ่งนี้
ขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ได้เปิดคลิปวีดีโอความยาวกว่า หก นาที
ในที่ประชุมคอรมอให้รับทราบ
ถึงเหตุการณ์ในการเข้าตรวจค้นบ้านของนายธีรชัยอุตรวิเชียน
เพื่อยืนยันว่าไม่ได้มีการจัดฉากเกิดขึ้น
โดยการตรวจค้นในวันดังกล่าวนั้น
พบอาวุธสงครามและเครื่องกระสุนปืน
รวมถึงสิ่งของผิดกฎหมายอีกหลายรายการ
รวมถึงเครื่องช็อตไฟฟ้าด้วย
โดยนายธิรชัยให้การว่าอาวุธสงครามทั้งหมดนั้น
นายโกติแกนนำเสื้อแดงจังหวัดปทุมธานีฝากไว้นานกว่าสามปีแล้ว
แต่อ้างว่าไม่รู้ว่าอาวุธทั้งหมดนั้นจะนำไปใช้ในการใด
ขณะที่นายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม

เตรียมโอนสำนวนคดีการตรวจค้นอาวุธสงครามในพื้นที่เจ็ดจังหวัด
ซึ่งมีความเชื่อมโยงกับเครือข่ายของนายโกติ
ว่าตำรวจได้พิจารณาส่งคดีให้กรมสอบสวนคดีพิเศษแล้ว
เป็นหนึ่งในอาวุธที่หายไปในช่วงปี ห้าสาม และมีความเกี่ยวเนื่องกับคดีก่อการร้าย จึงอยากให้โอนคดีดังกล่าวเป็นคดีพิเศษ แต่ยังไม่ทราบว่าโอนคดีนี้เป็นคดีพิเศษอย่างไร
และเป็นทางการแล้วหรือไม่ซึ่งต้องรอความชัดเจนจากการส่งมอบคดี
และการขยายผลการสอบสวนอีกครั้ง
ขณะที่วันนี้พลตำรวจเอกศิวรารังสิพามนากุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ยังเปิดเผยว่าพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปราม
ได้รวบรวมพยานหลักฐานเสนอต่อศาลอาญา
เพื่อขอออกหมายจับนายวุฒิพงศ์กับพวกรวมหกคนในหลายข้อหา
ซึ่งจากการสืบสวนยังพบว่ากลุ่มนี้
มีเป้าหมายรอบสังหารพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ความวุ่นวายในช่วงที่เจ้าหน้าที่ทำการปิดล้อมตรวจค้นวัดพระธรรมกายด้วย
ด้านพลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรียังกล่าวถึงการติดตามจับกุมนายโกตี
ว่ามีความร่วมมือระดับฝ่ายความมั่นคงอยู่แล้ว และที่ผ่านมาได้ดำเนินการมาโดยตลอด
ส่วนจะได้ตัวหรือไม่นั้นต้องใช้เวลา ทั้งนี้ยังขอสื่ออย่าประโคมข่าวการลอบสังหารมากจนเกินไป
เพราะจะไม่ส่งผลดีต่อภาพลักษณ์ของประเทศ